ฟ้าทลายโจรเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรฮอตฮิตมากช่วงนี้

ก็เลยมีผู้คนในจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้เนี่ย
เขามีรายได้ขึ้นมาจากการที่ปลูกฟ้าทลายโจรจำหน่ายในช่วงโควิดสิบเก้าแบบนี้

ลืมตาอ้าปากกันได้เลยค่ะ

เห็นไหมคะชาวบ้านเขากำลังทำอะไรคะ

นี่คือต้นฟ้าทลายโจรนะคะคุณผู้ชมเนี่ย
ปลูกไว้นะแล้วก็เตรียมออกจำหน่ายนะคะ
แนวคิดของการปลูกต้นฟ้าทลายโจรขายเนี่ยนะคะ
เป็นกลุ่มวิสาหกิจสมุนไพรบ้านสวนขันวังอ่าง
ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่จำนวนยี่สิบเอ็ดคน
ตั้งกลุ่มปลูกแล้วก็ผลิตสมุนไพรขึ้นมา
เพื่อจะปลูกต้นสมุนไพรต่าง
ขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยนะคะ
จากวิกฤตโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาสามระลอก
ทำให้ประชาชนแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็หาสมุนไพรใช่ไหม
มาต้มกินบ้างมาทำเป็นยาบ้าง
บำรุงมาเสริมภูมิร่างกายอะไรกันเยอะแยะมากมาย
ก็เลยทำให้กลุ่มกลุ่มนี้เขานำสมุนไพรไทยยอดฮิตอย่างฟ้าทลายโจรเนี่ยค่ะ
ที่เขาปลูกอยู่แล้วออกไปส่งแล้วก็ไปขาย
แล้วก็สร้างรายได้ได้ดีในช่วงนี้ด้วย
สนใจผลิตฟ้าทลายโจรและสมุนไพรอื่นของกลุ่มนี้นะคะ
ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะใครที่สนใจอยากจะซื้อเนาะ

พิสนคงพรมนะคะเพศรัชกรรมไทยวิสาหกิจสมุนไพรบ้านสวนขันวังอ่างนะคะ
ทุกคนต้องบอกอย่างนี้ว่าการเลือกทานสมุนไพรอย่างนี้ค่ะ
คุณต้องดูปริมาณก่อนนะว่าปริมาณมันเพียงพอไหม
หรือมันมากเกินไปไหมแล้วอย่างที่เราย้ำกันเป็นประจำว่า
เจ้าฟ้าทลายโจรนี้มันไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อโควิดได้
แต่คุณจะทานได้ต่อเมื่อคุณมีอาการแล้วเท่านั้น
การทานเป็นระยะเวลาต่อเนื่องยาวนานก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะปลูกขายหรือสั่งซื้อ
ติดต่อไปดูได้นะคะแต่ว่าดูวิธีการรับประทานก่อนด้วย
นะ นี่ดีจริงเลยนะช่วงนี้เนี่ยนะโจรเจอเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะ

ฟ้าอะไร ฟ้าทลายโจรนี่ไง ว้าวว้าวว้าวว้าว